คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ฆ่าอย่างโหดเยี่ยมที่จังหวัดลำปางนะคะ
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แต่ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือผู้ก่อเหตุค่ะคุณผู้ชม
ผู้ก่อเหตุเป็นเด็กผู้ชายอายุเพิ่งสิบสี่ปีครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ไปคุยนะคะ
ก็มีผู้ปกครองมีทีมสหวิชาชีพก็คุยตามหลักตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้วเด็กก็ยอมรับสารภาพว่าเด็กเป็นคนก่อเหตุจริง
เข้าไปในบ้านเขาแล้วก็เอามีดไปกระหน่ำฟันเขา
จนเขาเสียชีวิตแบบนี้เด็กบอกว่ามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะคะ
แต่เด็กอายุเพิ่งสิบสี่เองอะค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่เก้านะคะ
ตำบลบ้านรองอำเภองาวจังหวัดลำปางผู้เสียชีวิตคือในเดช
รับงานอายุห้าสิบเจ็ดสภาพศพคือนอนตะแคงซ้ายห่มผ้า
ถูกฟันที่ไทยทอยสองแผลที่ขมับอีกสามแผลนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
ตัวเจ้าของบ้านค่ะเป็นผู้บกพร่องทางการได้ยิน
ดังนั้นขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่านางเสาเออายุสี่สิบห้า
เธอก็เป็นแฟนกับในเดชผู้เสียชีวิตเธอก็ให้ข้อมูลผ่านล่ามภาษามือนะคะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยในเดชนอนอยู่ที่ห้องโถงด้านนอก
เธอเองนอนอยู่ด้านในก็คือในห้องนอนตอนตีสามคนร้ายบุกเข้ามาในบ้าน
เอามีดฟันในเดชที่กำลังนอนอยู่อะค่ะจนในเดชเสียชีวิตครับ
คนร้ายก็วิ่งหลบหนีไปเธอเองก็ตกใจ
รีบไปบอกพี่ชายที่อยู่บ้านใกล้ให้รีบแจ้งตำรวจ
พี่ชายก็คือนายศรีจันทร์อายุห้าสิบห้าพี่ชายก็พาทีมข่าวไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ
อยู่บนบ้านเนี่ยค่ะด้านบนก็จุดที่ในเดชผู้เสียชีวิตนอนอยู่
จุดตรงนี้นะคะพี่ชายก็พาทีมข่าวไปดูเลย
ตรงนี้นี่หลังเกิดเหตุค่ะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเด็กชายวัยสิบสี่ที่อยู่ข้างบ้าน
ไปสอบปากคำนี่นะคะคือตัวญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่าไม่รู้จริงนะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ทำไมเด็กข้างบ้านถึงต้องมาก่อเหตุขนาดนี้ก็ต้องให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ
ซึ่งตอนนี้ตัวนางสาวเอนามสมมุติก็หวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
ทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาจากตำรวจที่สพงนะคะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนำตัวเด็กคนนี้มาคุยแล้ว
ขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกันเด็กชายบีอายุสิบสี่
ก็มาคุยมีผู้ปกครองมาด้วยก็มีทีมสหวิชาชีพอะไรมาด้วย
เด็กยอมรับคุณผู้ชมเด็กยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุ
เอามีดฟันผู้ตายจริงจริงบอกว่าเหตุผลก็คือ
เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน อาศัยจังหวะที่ตัวนายเดชอะ
หลับอยู่ในห้องแล้วเด็กผู้ชายคนนี้ย่องเข้าไปตอนเขาหลับ
แล้วเอามีดพระยาวสักฟุตมือฟุตหนึ่งพกมานะคะคือพกมาเองด้วยอะ
ตั้งใจไปก่อเหตุ โอ้โห แต่ก็ต้องมีการพูดคุยอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ตามหลักกฎหมายก็ต้องมีอายการมีทีมสหวิชาชีพ
มีนักจิตวิทยาอะไรมาคุยด้วย เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา ใช่ครับ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปญาติก็นำศพของในเดชมาประกอบพิธีทางศาสนาที่สาราประชาคมหมู่บ้าน
บรรยากาศเศร้ามากนะคะ ทีมข่าวของเราได้คุยกับพี่ภรรยาของผู้ตาย
อืมนายศรีจันทร์อายุห้าสิบสี่มาฟังข้อมูลตรงนี้นิดนึง
ข้อมูลตรงนี้มันก็น่าตกใจพอสมควรคือเขาให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าเด็กชายวัยสิบสี่คนนี้
ครับ ก็อยู่บ้านใกล้กันกับบ้านของผู้ตาย และเด็กชายวัยสิบสี่คนนี้ อ่า
ชอบมาดื่มเหล้ากับผู้ตายค่ะ มาล้อมวงดื่มเหล้ากันบ่อย ดื่มเหล้านะฮะ
ช่วงก่อนเกิดเหตุก็คือตอนเย็นเมื่อวานก็ดื่มเหล้ากันก่อน
พอตกดึกมันก็มีเหตุฆ่ากันแบบนี้คือรู้อีกทีในเดชกลายเป็นศพไปแล้วอะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นตัวในเดชกับเด็กชายที่ก่อเหตุยังนั่งกินเหล้ากันอยู่เลย
สาเหตุคาดว่ามีเรื่องบาดหมางกันและเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ค่อนข้างก้าวร้าว
มีประวัติเสพยาเสพติดและมีกรณีเรื่องของการพยายามข่มขืนภรรยาของผู้เสียชีวิตด้วย
มันขยักเก้าเล่าผู้ใหญ่น้อง มันเป็นขี้ดื้อแล้วก็มันสอบก้าวเล่าคุณใหญ่คุณใหญ่สอนอย่างมันบอกใครพังเนี่ย มันบอกใครเอา
ผู้ใหญ่ พ่อของผู้เสียชีวิตค่ะในมีอายุแปดสิบสามแล้วนะคะ
บอกว่าลูกชายเนี่ยก็คบหากับภรรยาคนนี้มาเป็นปีแล้ว
ทางครอบครัวก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรมาก
เพราะว่าภรรยาเป็นคนที่บกพร่องทางการได้ยิน
ก็เห็นว่าอยู่ด้วยกันก็ชอบดื่มเหล้ากัน
ก่อนหน้านี้เคยเตือนลูกชายว่าไอ้ที่เขาฆ่ากันตายทุกวันอะมัน
ก็ทะเลาะกันในวงเล่านี่แหละนะ สุดท้ายเนี่ยเตือนลูกชายไปแบบแบบเกิดเหตุแบบนี้จริง
ตาว่าเราเป็นเหตุ อาจจะโอ้กัน กระทบกระทั่งกันเนาะ มึงกว่ามึงกูกูงงนะ ของที่นี่นะ ตาก็สั่งสอนว่า วันนั้นนะวันที่มันตายนะตาสั่งสอนว่า
คนกรุงเทพที่เขาฆ่ากันนี่เพราะเขาอู้ประถูกหัวกัน
ตาก็โอ้มันฟังแล้วนะตาว่า ก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่เราเล่าไปหลายๆข่าว
ต้นเรื่องมันก็ดื่มเหล้าเสพยาเสพติดอะไรแบบนี้นะคะ
อันนี้คือในมุมของทางฝั่งของผู้ตายเขานะ แต่คุณผู้ชมครับ
พ่อของเด็กวัยสิบสี่คนนี้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเหมือนกัน
ครับคือพ่อเนี่ยบอกว่าเชื่อว่าที่ลูกชายไปก่อเหตุเพราะเก็บกฎค่ะ
ลูกชายเคยมาเล่าให้พ่อฟังว่าในเดชชอบพูดไม่ดีใส่
ลูกชายเคยมาฟ้องว่าถูกในเดชตบหัวกลางวงเล่า
แต่ก็ไปร่วมวงดื่มเหล้าจริงจริงไงฮะครับแต่โดนในเดชอะ
ตบหัวกลางวงเล่าลูกชายก็เลยอาย ส่วนเรื่องที่บอกว่าลูกชายพยายามข่มขืน
ภรรยาของในเดชเนี่ยพ่อเด็กบอกไม่จริงนะคะอืม
ลูกเพิ่งอายุสิบสี่จะไปพยายามข่มขืนใครก่อนเกิดเหตุ
ลูกชายออกจากบ้านไปตอนเย็นแล้วก็ไม่เข้าบ้านอีกเลย
ตีสามคาดว่าเป็นช่วงเวลาหลังก่อเหตุลูกชายกลับเข้ามาบ้าน
แล้วก็มาเปิดทีวีนอนดูทีวีตอนตีสาม
ก็ตอนนั้นก็ดูไม่มีอะไรน่าสงสัย
คนที่ไปกินด้วยกันนะมันก็เคยโดนนี่เนี่ย ที่ว่าเคยไปกินตัวเอง แต่อันนี้มันบ่สู้คนแต่มันก็โดนตบฝั่งนั้นนี่มั้งก็นี่แน่นอนมันบ่สู้อยู่แล้วเนาะ มันจะเก็บกดอย่างเงี้ย
ก็ต้องรอให้สหวิชาชีพเขาสอบสวนเด็กที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหานะฮะ นะ ค่ะ
จะยังไงก็แล้วแต่น้องก็ไปฆ่าเขาไม่ได้นั่นแหละ
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็สอนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน